ต้องยอมรับว่าช่วงนี้มาแรงจริงอะไรจริงนะคะ
ก็เลยทำให้ละครแนวสืบสวนสอบสวนของเจดเจดพิพัฒน์เนี่ยกระแสดรอปลงไปหรือเปล่าหลายๆคน
คิดว่าทำไมช่วงนี้ละครของเจดไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนะคะ
ซึ่งทางด้านเจดเจดพิพัฒน์เองก็ออกมายอมรับนะคะว่าละครแนวสืบสวนของตัวเองเนี่ยเงียบไปเหมือนกันนะคุณ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าถูกกับคอละครเพียงบางกลุ่มเท่านั้นค่ะ
เราทำละครมาอย่างแรกที่เราทำคือเราอยากทำให้วงการ องค์การละครไทยมันมีมันมีอะไรมากกว่าเดิม
เกี่ยวไหมคะว่ากระแสบุภเพสันนิวาสมันแรงมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วมันคนละวันนะมันคนละวันมันคนละวันแต่ว่าแต่เขาก็แรงจริงอะก็ต้องยอมเขาครับ
ก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยแหละผมอยากให้ให้ให้สิ่งนี้มันเป็นตัวเบิกทางให้ในอนาคตต่อไปละครไทยอาจจะมีละครแบบนี้ขึ้นมาอีก อ่า
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกนึงสำหรับคนที่ชอบดูละครนะคะคุณผู้ชมส่วนเรื่องสัญญาหนุ่มเจดเขาบอกว่าใครจะย้ายจะเทไปไหนแต่เจดขอสวนกระแสค่ะ
สัญญาต่อกับค่ายเดิมอีกห้าปีจองบทพระเอกแบบยาวไปเลยค่ะ
อีกยาวครับเพิ่งต่อไปเพิ่งต่อไปยาวไปเลยยาวไปเลยคงไม่ไปไหนแล้วคงไม่ไปไหนแล้วครับผม
เซ็นสัญญาต่อยาวเลยนะคะอีกห้าปีก็จะได้เห็นหนุ่มเจดเนี่ยโลดแล่นเป็นพระเอกให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันอย่างแน่นอนค่ะ

โคนันเป็นการ์ตูนแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ

ก็ลองดูเปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะใช่ค่ะ